คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจปฐุมธานี
จับตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คลองสามนะฮะ
ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ไปไล่ยิงใส่รถชาวบ้านเขา
แล้วก็ไปโดนผู้ชายคนขับในบาดเจ็บเข้ามากับแฟนสาว
สรุปแล้วเข้าใจผิด

ใช่โอ้โหดีนะเขาไม่ตายอะ
กระสุนเข้าท้ายทอยนะคุณเขียนมาสอน

ชื่อนางสาวสิรินันดวงจันทร์
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่ง

มีคนร้ายเป็นชายขี่จักรยานยนต์

พยายามจี้บังคับให้หยุดรถเขาก็ไม่กล้าหยุด

สามนัดนะฮะกระสุนเข้าท้ายทอย
คนขับก็บาดเจ็บก็ต้องจอดรถ

ลงจากรถเดินเข้ามาหาที่รถ

เป็นเจ้าหน้าที่มาหาเมียเมียมีไหม
อยู่ในรถดูในรถแล้วไม่มีเมียตัวเอง

เข้าใจผิดรีบไปหาหมอซะ
หนีไปเลยเออเขาก็เลยเอาคลิป

เพราะว่าพอเกิดเหตุตำรวจก็ต้องเข้ามาดูที่เกิดเหตุ

กลัว หาตำรวจดิ ขอตำรวจดิ โทรเลยเหรอ เฮ้ยให้นำโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเหรอ เฮ้ยเฮ้ย โทรเลย เฮ้ยยิงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหมันน่ากลัวจริงนะคุณเขียนมาสอนนะ ใช่ค่ะ

คือจะจอดก็ไม่กล้าไม่จอดมันก็ยิงใส่จะเอายังไงกับชีวิตเราดีเนี่ย
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่สุดแล้วตำรวจตามจับตัวได้แล้วครับ
จากหลักฐานต่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายรุ่งนามสกุลท้วมบริบูรณ์อายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เขาก็ยอมรับสารภาพนะในรุ่งนี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่๓
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะ
อดีตนี้เป็นสมาชิกนะครับเป็นสมาชิกอบตคลองสามด้วยนะครับ
นายรุ่งบอกว่าวันเกิดเหตุตอนกลางวันเนี่ยทะเลาะกับภรรยา
ก็นึกว่าภรรยาเนี่ยหนีไปกับชายอื่น
เพราะว่าตอนที่กำลังจะตามไปที่บ้านแม่ยายเนี่ย
เห็นรถยนต์คันนี้ขับออกจากบ้านไป

แล้วเห็นมีผู้หญิงนั่งในรถก็เลยขี่รถตาม

ก็เลยใช้ปืนที่พกมายิงใส่รถไปสามนัด
พอรถคันนั้นจอดตนก็เลยเดินไปหา
แล้วถามหาแฟนตัวเองว่าอยู่ในรถไหม
พอไม่เห็นแฟนอยู่ในรถก็เลยถามเขาไปแล้วว่าเขาเจ็บตรงไหน
แล้วก็ให้เขารีบไปหาหมอส่วนตนก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมา

ผมก็เลยเข้าใจว่าเขาจะได้พยายามวางแผนหนีไปเที่ยวกับผู้ชายนะครับ
ประมาณนี้นะแล้วว่าจังหวะที่ผมออกไปตอนค่ำ
ผมไปเจอรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ย จอดอยู่บริเวณหน้าบ้านแม่ยาย
แต่ผมเข้าไปเพื่อจะทักทายเพื่อจะคุยเขาขับรถหนี
ก็เลยอาจจะเป็นการเข้าใจผิดของผม

ใช่ครับก็เลยติดตามติดตามออกไป
ก็ใช้มือมือเปล่านะโบกโบกให้จอด
แต่เขาก็ไม่จอดเขาพยายามจะหนีเข้าไปอีก
ผมก็เลยต้องใช้อาวุธเนี่ยสกัดที่ยาง
แต่เรายิงจังหวะสามนัดยิงไป
ยิงด้วยมือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ย ทางซ้ายครับ
ปืนที่ใช้นี่เป็นปืนออโตเมติกขนาด สิบเอ็ด มอมอนะครับ
ตำรวจก็แจ้งสองข้อหานะฮะ